สามารถไปเหยียบพื้นผิวดวงจันทร์ได้แล้ว อืม
ถ้าโปรยข่าวแบบนี้คุณผู้ชมบอกมี
ที่ไหนนักอวกาศคนไทยเนี่ยไม่ได้มีนะฮะแล้วไปถึงดวงจันทร์เนี่ยยังเป็นไปไม่ได้ให้ชมไปดูคลิปก่อนคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันได้ไปดวงจันทร์จริงๆไปดูกันนะ ข่าวด่วนนี้สำนักงานรอยเตอร์รายงานเข้ามาว่า ประเทศไทยเรา
กาศค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่บนถนนบ้านหนองโนห้วยโจก ซึ่งมีระยะทางราวๆ สามกิโลเมตร ข่าวด่วนวันนี้มีรายงานออกมาว่า
นี่นักบินอวกาศชาวไทยไปเหยียบดวงจันทร์ได้แล้ว
แต่เห็นไหมครับว่ามีรถขับไปขับมามันยังไงกันแน่

คุณผู้ชมดูก็คงรู้ว่าเขาทำไปเพราะ
ประชดนี่คือตลกร้ายเลยนะคุณผู้ชม ประชด
ว่าเป็นพื้นผิวดวงจันทร์เพราะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อขนาด
ในมุมกลางคืนเมื่อกี้เหมือนนะ
ถ้าไม่มีรถผ่านเราก็เชื่อนะฮะนี่มุมนี้นะฮะ
แต่มุมเช้าขึ้นมาก็จะเห็นทุ่งนาทุ่งข้าว

ที่ถนนห้วยโจทย์หนองโนที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง
บอกโอ้โหถนนเนี่ยไม่ใช่ถนนแล้ว
มันเหมือนดวงจันทร์เลยเหมือนพื้นผิวที่มันขลุขระแบบนี้
มันขลุขระเสียหายแบบนี้ประมาณสามกิโลเมตร
ทีนี้พอทำคลิปออกมาคนแชร์กันหนักมากเลยนะครับ
เราก็เลยไปตามหาสาวที่ทำคลิปดังกล่าว
เธอชื่อว่าคุณฉลวยจิตวันสืบ
ถนนสายนี้ค่ะมันพังมานานมากแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาหน่วยงานก็เข้ามาซ่อมแซมนะคะ

แต่ซ่อมได้ไม่นานมันก็กลับมาพังเสียหายเหมือนเดิม

เพราะว่าแบบนี้มันซ่อมไปซ่อมมาเสียงบประมาณ
แล้วก็มันไม่ดีสักทีนะชาวบ้านก็เสี่ยงอันตราย

ร้างข้างแตกหรือบางทีอาจจะถึงแก่ชีวิตนะฮะ
ถนนเนี่ยมันมันขุขะจริง
มันน่าจะได้รับการปรับปรุงแก้ไข

แบบ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
เข้ามาแก้ไขในส่วนตรงนี้จริง
คืออยากอยากปรับปรุงถนนให้มัน ให้มันเป็นถนนที่แบบพอรถวิ่งได้สะดวกสบายนะคะ อ่า

เราก็เลยไปร้องต่อผู้ว่าจังหวัดต่อกันเลยนะฮะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลเนี่ย

มีถนนเป็นหลุมและพังหลายพื้นที่เลยตอนนี้
ซึ่งสำหรับจุดนี้นะก็ประสานอบจขอนแก่น
ให้ทำการตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมให้ชาวบ้านแล้วนะครับ
รวมถึงพิจารณาจัดสรรงบประมาณในการทำถนนในจุดที่พังเสียหาย
ให้มันแบบว่าดีแล้วก็ใช้งานได้นานกว่านี้นะครับ

ทีมข่าวของเราไปตามเรื่องกับทางผู้มนวยการกองช่าง
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะฮะผอวิรัตนาคันชม
เปิดเผยบอกแบบนี้ยอมรับถนนเส้นนี้พังบ่อย
เพราะเป็นเส้นทางที่มีการสัญจรเป็นทางลัด
จากอำเภอกระนวลไปยังอำเภอเมืองขอนแก่น

หน่วยงานก็เข้าไปอุดเข้าไปซ่อมเข้าไปเอาหินคลุกไปโรยนะ
แต่ช่วงหน้าฝนของทุกปีก็จะประสบปัญหาเหมือนเดิมเลยนะครับ
ทีนี้ฮะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
จัดสรรงบของปีหกห้าไว้แล้วจำนวนสิบล้านบาท
เพื่อจะซ่อมและทำถนนในสายดังกล่าวแบบจริงจังเลยนะฮะ
โดยจะปรับปรุงเป็นถนนลาดยางแอสฟอลคอนกรีต
ส่วนการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นทำอย่างไรไปก่อน

ฟังเสียงของพอกองช่างหน่อยฮะ
ที่ในเบื้องต้นด่วนที่สุดก็พรุ่งนี้ทางอบจก็จะส่งเครื่องจักร
เข้าไปแก้ปัญหาในเบื้องต้นก็คือเอาหินคลุกไปกลบหลุมก่อน
ให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ
หลังจากนั้นงบประมาณเข้ามาในปีหกห้านะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาเป็นต้นไป
ถ้ามีงบประมาณเข้าก็จะรีบดำเนินการเป็นกรณีเร่งด่วนก่อนนะครับ
ก็มีทั้งแผนระยะสั้นในระยะนี้เลย
จะเข้าไปซ่อมด้วยวิธีการอีกแบบนึง
ส่วนแผนระยะยาวได้งบปีหกห้ามาสิบล้านเนี่ย
ไปทำแบบลาดยางแอสฟัลคอนกรีตเลยนะฮะให้มันแข็งแรงทนทานนะครับ
ทางอบจบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ซึ่งหากได้รับงบประมาณปีหกห้ามาซ่อมมาทำถนนใหม่
ถนนเส้นบ้านห้วยโจดหนองโน
ก็จะมีชั้นพื้นทางและผิวทางที่หนา
แล้วก็ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อคล้ายดวงจันทร์หรือดาวอังคารแบบนี้อีกแล้วนะฮะ
นักข่าวของเราขับรถไปทำข่าว
ไม่รู้ว่ารถนักข่าวเองรวมถึงรถชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา

นักข่าวเป็นอย่างนี้ตอนนั่งเนี่ยโอ้โหเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา